ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อครับ

การประกาศอันดับโลกที่ทีมชาติไทยขยับร่วงลงมาถึง สิบหก อันดับนะครับ จากอันดับที่ หนึ่งร้อยหก เนี่ยมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ
แต่เมื่อยังไม่ได้มีกำหนดจับสลากที่แน่นอนครับจึงต้องรอดูว่าถ้าเกิดการจับสลากนั้นเกิดขึ้นในช่วงปลายปีหรือเดือนตุลาคมครับ
ทีมชาติไทยก็ยังมีโอกาสเล็กนะครับที่จะขยับขึ้นไปรั้งในโถที่หนึ่งของการจับสลากได้
ถ้าผลงานอุ่นเครื่องดีแล้วโปรแกรมจับสลากประกาศออกมาว่าจับปลายปี
เรามีโอกาสจะขยับจากโถที่สองนะครับ
แต่ถ้าเส้นทางตอนนี้เนี่ยการแบ่งโถถ้าใช้อันดับโลกในเดือนมิถุนายนมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
ดูแล้วก็จะมีอุสเบกิสถานที่ดูจะเป็นทีมที่ท็อปเกรดกว่าเรา
แต่ว่าระดับอื่นเนี่ยก็เชื่อว่าทีมชาติไทยก็สูสีนะครับ
ส่วนไทยตอนนี้เนี่ยอยู่เป็นลำดับที่ แปด ของการจับสลากก็จะอยู่ในโถที่
แต่อย่างที่บอกก็คือถ้าอันดับโลกใช้ในเดือนตุลาคมก็คือจับปลายปี
เราอาจจะขยับตึ๊ดขึ้นมาอยู่ในโถที่หนึ่งก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ